สำหรับการเข้ารายงานตัวครั้งแรกนะคะ

เกี่ยวกับสองคดีที่เกิดขึ้นในพื้นที่กรุงเทพมหานคร

และขัดขวางการจับกลุ่มของเจ้าหน้าที่
คราวนี้ไปรายงานตัวเรื่องของยาเสพติด

ยังพูดเหมือนเดิมนะคะยังคงให้

นาฬิกาสี่สิบห้านาที
นายเสกสรรสุขพิมายหรือเสกโลโซ

สิงห์สิงเดชผู้กำกับการ

คดีเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่๑

หลังจากที่ก่อนหน้านี้เลื่อนเข้าพบมา
โดยอ้างว่าติดธุระส่วนตัวนะคะ

เสกพอออกมาก็ออกมาเปิดเผยกับผู้สื่อข่าว
บอกว่ายังไงก็ปฏิเสธทุกข้อกล่าวหานะ

ไม่ได้เสพยาเสพติดอย่างแน่นอน

กินยานอนหลับแล้วก็ยารักษาโรคไบโพล่า
ซึ่งเตรียมที่จะเอาเอกสารทางการแพทย์

จากแพทย์ที่ไปรับการรักษาโรคไบโพล่าเนี่ยนะคะ

เพิ่มเติม ยี่สิบสี่ มกราคมนี้

คุณก็ต้องเอาตัวยามาให้เจ้าหน้าที่

นอกจากนี้นะคะพูดถึงเรื่องของ
คดีขัดขวางการจับกลุ่มเนี่ยนะคะ

ไปที่กองบัญชาการตำรวจนครบาน
ไม่ได้ปฏิเสธที่จะตรวจปัสสาวะ

จากการตรวจค้นบ้านก็ไม่พบ
อุปกรณ์เกี่ยวกับการเสพยาเสพติด

ก็ไม่พบยาเสพติดนี่ถ้าอยู่ด้วยกันสองคน
ก็เสพด้วยกันสิอ่าอย่างนี้ ไม่พบฉี่สีม่วงที่อีฟนะฮะ อืม ๆ ค่ะ ฟังเสียงคุณเสกค่ะ เดี๋ยวผมจะต้องทนายแขกของผมเนี่ยจะไปตามใบรับรองแพทย์แล้วก็เอายาที่ผม
อยู่ที่บ้านเนี่ยมามอบให้เขาจากนั้นก็เสร็จ แล้วก็หมดหน้าที่ของตำรวจกับผมก็ไม่ต้องมาที่โรงพักนี้แล้วนะครับเนื่องจากว่าตำรวจเนี่ยพอ
เข้าไปที่ห้องผมแล้วนั้นเนี่ยก็ไม่ได้พบ ยาเสพติดแต่อย่างใด และไม่พบ อุปกรณ์การเสพแต่อย่างใด

เขาอยู่ในห้องกับผมและอีฟก็ได้

หรือตรวจฉี่ด้วยที่ นครบานเนี่ยนะครับ

สารเสพติดแต่อย่างใดอันนี้คือสิ่งที่

ก็ต้องขอความเป็นธรรมกับผมด้วย

วันที่ยี่สิบสี่มกราคมที่คุณเสกบอกว่า

ตำรวจบอกว่าหลังจากนั้นจะนำตัวยาส่งตรวจพิสูจน์

นำมาประกอบสำนวนฟ้องต่อไป

และจะสืบขยายผลหาแหล่งซื้อยาเสพติด

ก็คือยิงปืนขึ้นฟ้าตอนนี้อยู่ระหว่าง
การแถลงการของทางวัดนะคะที่คุณเสกเนี่ย
ยิงปืนขึ้นฟ้าช่วงเช้ามืดเนี่ยนะคะคุณเสกยืนยันบอกว่าการยิงปืนขึ้นฟ้าเป็นการบวงสวง
ไม่ได้เจตนาทำร้ายใคร ขอโทษสังคมด้วยที่มีนิสัยตรงไปตรงมา
มุทะลุดุดัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมและไม่ควรเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ขณะที่พันธ์ตำรวจโทอำนาจพุ่มวงรองผู้กำกับการสอบสวนสนคันยายาวเปิดเผยว่า
หากคุณเสกนำตัวยาไบโพล่ามามอบให้กับตำรวจก็จะต้องนำมาพิสูจน์อย่างละเอียดต่อไป
ส่วนกรณีที่คุณเสกบอกว่าจะฟ้องร้องเกี่ยวกับทำให้ประตูของเขาที่มีมูลค่า
ตอนแรกบอกห้าหมื่นใช่ไหมคะแต่ทีนี้แอดมินบอกว่าไม่ถึงหรอกเนี่ย
บอกว่าตำรวจทำให้ประตูเขาเสียหายแล้วก็จะเรียกร้องค่าเสียหาย
ในวันที่ตำรวจบุกเข้าตรวจค้นตำรวจบอกว่าก็สามารถกระทำได้
แต่ก็ยืนยันนะคะไม่ได้กระทำเกินกว่าเหตุ
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนแจ้งข้อกล่าวหามีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครอง
ต่อสู้ขัดขวางเจ้าพนักงานและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่หนึ่ง
โดยผิดกฎหมายการเข้าพบตำรวจสนคันนายาวเมื่อวานนี้
ตำรวจก็ยังยืนยันข้อหาเดิมอยู่นะคะก็คือโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเสพยาเสพติดค่ะ